คุณผู้ชมบ้านหลังนึงค่ะคือผ่านไปผ่านมาเอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นเหม็นออกมาจากบ้านหลังนี้
ค่ะมันไม่ได้เหม็นธรรมดานะคะเขาบอกว่าโอ้โหเหม็นเน่าเหมือนซากศพเลย
สุดท้ายเลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบดูมันเป็นบ้านร้างอะนะคะ
เพราะเจ้าของเขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วมีแต่คนดูแลโอ้โหกลิ่นนี่ตลบอบอวนมากภายในบ้านแต่หาต้นตอไม่เจอ
เดินเดินไปเอ๊ะทำไมที่พื้นมันมีเศษกระเบื้องเพดานตกหล่นอืมพอ
เปิดไฟฉายหงายขึ้นไปดูข้างบนเท่านั้นแหละโอ้โห
ศพขึ้นอืดตายอยู่บนฝ้าเพดานนะคะ ตำรวจสภโคกสำโรงพร้อมกับแพทย์และเจ้าหน้าที่
พิสูจน์หลักฐานค่ะก็ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านหลังนี้ค่ะ
เขาบอกกลิ่นเหม็นเน่ามากเลยแล้วคือบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านร้างชั้นเดียว

เจ้าของย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วมีแต่คนดูแล
นี่ค่ะภาพที่คือเดินมาถึงเอ๊ะมันเป็นคราบแล้วมีฝ้าเพดานอะไรทำไมมันร่วงลงมาเยอะจังเลย
แล้วก็ค่อยไล่ตามสายตาเหมือนฉายหนังเลยพี่แจ

จริงค่ะคนที่แบบเจอกับเหตุอะ
พอเปิดไฟฉายเงยหน้าขึ้นไปปุ๊บอื้อหือ
เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะผู้ตายคือนายสุนทรหรือในด่างอายุสี่สิบแปดปีอะค่ะ
พี่ชายผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าน้องเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้ว
ญาติก็ตามหาตัวเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลยจนถึงขั้นไปแจ้งความที่สพโคกสำโรง
ทีนี้จำได้ว่าก่อนหายตัวไปน้องสวมกางเกงขาสามส่วนเสื้อแขนยาวลายสก๊อตสีแดง
ถามว่าน้องทำงานอะไรอะเหรอไม่มีอาชีพติดยาด้วย
แล้วก็ชอบลักเล็กขโมยน้อยเป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านย่านนี้อะค่ะ แน่แล้วครับเพราะว่าแน่แน่ชัดก็คือรองเท้าเขาไง
มีครอบครัวป่ะครับ ไม่มีลูกมีเมียอะไรเลย แล้วแล้วประกอบอาชีพอะไรสุนทรคนตาย ไม่มีเลยตั้งแต่ ไม่มี สุนทรอาชีพไม่มีเป็นหลักทั่วไป ติดครับติด ติดยาเสพติดไหมครับ
ครบเลยนะคะติดยาไม่มีอาชีพไม่มีครอบครัวด้วยนะคะ

ถามว่าแล้วอยู่เขามาตายอยู่บนฝ้าเพดานได้ยังไงใช่ไหมคะ

ประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าสาขาโคกสำโรง

เพราะว่าที่ศพมีครีมล็อกหนีบคาติดกับสายไฟอยู่อะค่ะ

ครีมคาอยู่แบบนี้เลยเป็นครีมเหล็กอะค่ะ
กู้ภัยก็ทำงานยากเลยเพราะว่า
ศพขึ้นอืดแล้วค่ะขึ้นอืดมันก็จะพอง

ตัดเหล็กคานฝ้าทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น
กว่าจะนำร่างลงมาได้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกน้ำหลงน้ำเหลืองเนี่ยลงหัวเจ้าหน้าที่หมดเลยอะค่ะ
เบื้องต้นตรวจสอบบ้านสองหลังที่เป็นเจ้าของเดียวกันถูกขโมยตัดสายไฟ
ขโมยเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านไปจนเกลี้ยงก็คิดว่านายสุนทรเนี่ยแหละ
คงจะมาก่อเหตุ ขโมยจะมาตัดสายไฟเขาแล้วก็ถูกไฟดูดไฟช็อตจนเสียชีวิตนะคะ
เพราะที่ครีม คาติดกับสายไฟ และครีมอยู่ที่มือ และที่มือก็มีรอยไหม้ด้วยนะคะ
เบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมาก็น่าจะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยค่ะ ไม่ต่ำกว่า ห้า วันแล้วนะคะ
จะเข้าไปขโมยสายไฟแต่สุดท้ายก็พลาดนะคะแล้วก็เสียชีวิตค่ะ